สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคสดชื่นซ่า
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ข่าวสารของอากิระนิชิโนกุญสือทีมชาติไทย
วันนี้เขาก็บอกว่าเจ้าตัวจะเดินทางกลับไปญี่ปุ่น
คือตัวเขาไม่ได้ประสบหรอกแต่ว่าครอบครัวของเขานั้นโดนนะครับ
คุณไกรสอนเลยนะเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกัน
เราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นพอดิบพอดีนะคะ

ก่อนที่จะเตรียมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียมีนัดที่สี่แล้วก็นัดที่ห้า
จะแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ก็จะไปเยือนมาเลเซียก่อนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ต่อด้วยเยือนเวียดนามวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ

อาจจะตัดสินใจเรียกนักเตะให้เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม
ทันทีหลังจากจบฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายนะคะ
ที่จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เพื่อที่จะรักษาความฟิตของนักเตะ
เพราะว่าพอจบหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมแล้วเนี่ย

แล้วก็กลัวว่านักเตะที่มีชื่อติดทีมชาติจะไม่ฟิตเหมือนเดิม
ก็เลยเรียกกลับมาติดทีมชาติให้เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเลยแล้วกัน
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่อยากจะเรียกเข้ามาติดทีมเลยนะคะ
ส่วนกรณีของนักเตะทีมการท่าเรือ

เลยค่ะ รอบชิงก็จะเตะกันวันที่ สอง พฤศจิกายน
โดยนิชโนนะครับอาจจะให้นักเตะได้ฝึกซ้อมในช่วงแรก

ที่จะเริ่มขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนล่วงหน้าประมาณ สองสาม วันนะครับ
ธีรทรบุญมาทันและธิติพันธ์พ่วงจันทร์
จะสิ้นสุดนะครับวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน
คาดว่าทั้งหมดจะมาสมทบกับทีมชาติไทย
ช้าสุดนะครับก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ส่วนธีรทรบุญมาทันที่แม้จะติดโทษแบนในเกมกับมาเลเซีย
แต่ก็จะเดินทางมากับทีมด้วยนะครับ
เพื่อให้ฝึกซ้อมร่วมกับนักเตะลายอื่นในทีม

ซึ่งเจ้าตัวนั้นจะพ้นโทษแบนแล้วนะครับ

ถือว่ามีเวลาได้ฝึกซ้อมกันตั้งแต่ ยี่สิบหก

อาจจะมีพักเบรกบ้างเล็กน้อยนะคะ

จากสามเกมแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม จี นะคะ
อยู่อันดับที่สองนะคะตามหลังทีมชาติไทย
คะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียทีมชาติไทยดีกว่าอยู่หนึ่งลูกนะคะ
ล่าสุดสำนักข่าวของเวียดนามก็รายงานตรงกันทั้งหมด

กำลังพยายามที่จะเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับปาร์คฮังซอให้ลุล่วงภายในเดือนนี้ค่ะ

แล้วก็ด้วยผลงานที่กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ
โดยก็เล็งจะเซ็นสัญญาระยะยาวสามปีค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะคืบหน้าในสัปดาห์นี้ในช่วงเร็วๆวันนี้แหละ ครับ
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับ
จะบุกไปเยือนมาเลเซียนะครับที่บูกิจจาริววันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
หลังจากนั้นอีก ห้า วันนะครับ สิบเก้า พฤศจิกายนก็จะบุกไปเยือนเวียดนาม